เป็นพ่อค้าขายขนมจีนค่ะน้ำใจงามมากเลยนะคะ
คือมีอยู่วันหนึ่งเขาขายขนมจีนอยู่
แล้วไปเก็บสร้อยทองพร้อมพระเลี่ยมทอง

เก็บไว้แล้วเก็บแบบนั้นไว้ในใจ
ไม่ได้เก็บเป็นของตัวเองนะคะเก็บไว้ในใจ

สรุปสุดท้ายเจอเจ้าของค่ะ

อืมอ่าว่าคุณ
เมื่อประมาณสามสัปดาห์ที่แล้วคุณมาทานขนมจีนร้านผม

พลเมืองดีไม่ได้ขึ้นห้าหนึ่งห้ามานะห้าหนึ่งห้านี่

ด่วนมา พลเมืองดีอยู่ขอนแก่นเดี๋ยวรอขึ้น รถมาก่อน อ่า
แล้ววันนี้เนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยมาแล้วค่ะ
วันที่ได้สร้อยคืนเนี่ย คือคนคนที่ได้สร้อยคืนเนี่ยเขาบอกเขาดีใจมากเลยนะคะ
นี่เป็นพลเมืองดี ใช่ ดีใจสิ
เอ็ด ปีเนี่ยนะคะเป็นพ่อค้าขายขนมจีนอยู่ที่สถานีขนส่งเล็ก
อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นเขาเล่าแบบนี้บอกว่า
สร้อยคอทองคำหนักสามบาทพร้อมจี้พระหลวงพ่อโสธรได้หนึ่งองค์
เก็บได้แต่ได้ตั้งแต่หกมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
มีคนทำหล่นไว้ใกล้ใกล้กับร้านแล้วตอนนั้นสงสัยผู้หญิงหนึ่งคนด้วยเป็นลูกค้านี่แหละ
มานั่งกินขนมจีนน่าจะทำตกไว้เก็บไว้
และไม่มีข้อมูลที่จะไปติดต่อเขาไม่รู้จะทำยังไง
กล้องวงจรปิดก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีไลน์เขาไม่ได้ติดต่อไว้
เก็บไว้อย่างนั้นเป็นสัปดาห์ก็ยังไม่มีคนมาแสดงตัว
จนกระทั่ง สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางสุพีบุญมาอายุสี่สิบเก้าปี
มาซื้อของที่สถานีขนส่งเล็กแห่งนี้แต่ไม่ได้เข้ามาซื้อขนมจีนนะ
ไม่ได้เข้ามาทานขนมจีนคุณสมชายคุ้นคุ้นหน้า
แน่นอนเลยเป็นผู้หญิงคนเดียวกับที่เขาสงสัยว่าทำสร้อยคอตกไว้ที่ร้าน
ก็เลยเอ่ยปากทักคุณสัปดาห์ก่อนทำของตกหล่นไว้หรือเปล่าครับ
พอได้ยินคนถามแบบนี้นางสุพีถึงกับโผล่กอดนายสมชาย
ด้วยความดีใจเพราะไม่คิดว่าจะได้สร้อยคอทองคำคืนมานะคะ
ไปถามเจ้าของสร้อยเจ้าของสร้อยเล่าว่าวันเกิดเหตุ
มาซื้อของที่ตลาดชุมแพรถอดสร้อยคอไว้ในกระเป๋าถือ
และก่อนกลับบ้านแวะกินขนมจีนที่ร้านของนายสมชายนี่แหละ
ก็ไม่รู้ว่าไปทำสร้อยตกไว้ตรงไหนตอนไหน
กระทั่งเวลาผ่านไปหลายวันค้นหาสร้อยที่เก็บไว้ในกระเป๋า
แต่หาไม่เจอค่ะเชื่อว่าน่าจะทำตกหายไปแล้วแน่นอน
ไม่คาดคิดว่าจะมีพลเมืองดีเก็บเอาไว้ให้แบบนี้
และเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจภาพเมื่อสักครู่นี้นะ
ก็เลยมอบกระเช้าผลไม้และมอบแหวนทองคำ
มูลค่า สามพัน บาทให้กับครอบครัวพ่อค้าขนมจีนน้ำใจงามคนนี้
เพื่อเป็นการตอบแทนค่ะ